มีอะไรน่ากลัวหรือเปล่าบอกมาก่อน

พี่โอ๋ไหมไม่เป็นไร ก็เป็นกล้องนะ
อะไรอะ เออ ไม่เป็นไร ยังไงนะ ต่อต่อ
เคเนาะ อะอะไปต่ำนิดนึงไป หน้า ไปหน้า ป่าป่าป่ายังยังยัง พี่ออพี่ออพี่ ออ
ก็ดีเหมือนเดิมค่ะ

คือ เมื่อก่อนลงมีไงก็ลงอย่างนั้นนะคะ
ยกเว้นเพื่อนไปถ่ายรูปมาให้แล้วส่งต่อมาเนอะ

เรียกว่าพกพาง่ายสำหรับคนที่ชื่นชอบ

เพราะว่าน่าจะสว่างสวัยเลย

ว่าเออฉากนักแสดงเขาดูบ้าๆใช่ไหมดูเล่นบ้า

คืออ้ำก็พยายามกับเรื่องนี้เยอะมากอะค่ะ

ล่นยังไงท่าทางคนแก่ก็พยายามดูแม่แต่คุณแม่อ้ำ
อนนะคะเห็นเขาเดินไปเดินมาก็บอกแต่ท่าทางจะ
ใช้ไม่ได้แล้วแม่เดินเร็วมาก แต่จะมีงานละครให้เห็นอีกไหมคะ ก็พยายามจะให้มีเร็วๆนี้

คิดหนัก แต่ก็คงจะเป็นคนละแนวกันเลยค่ะ จริงๆยังไงเพราะคน คาดหวังว่าต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิม จริง ไม่ได้ดู แล้วครับ โอ้ใครจะมาทำยิ่งใหญ่กว่าเดิมคะอันนี้เขายี่สิบสามสิบปีรอมาทีนึง ไม่มีอะค่ะ เออ อ้ำแสดงว่าต้องได้ดูปีหน้าแน่นอนถ้าอย่างนั้นมันนี่มันมาเกือบทุกปีแล้วคืออันยังไม่ ทราบเลยว่าจะต้องได้เล่นบทเรื่องอะไรอะนะคะ
ต้องรอผู้ใหญ่ส่งบทมาดูกันอะไรเงี้ยว่าอะไร
ที่เหมาะสมเพราะอ้ำก็ อายุมันก็เลยคนอื่นเข้าไป
เยอะเหมือนกันก็ต้องเลือกให้มันเหมาะกับตัวเองด้วยอะค่ะ แล้วจะมีโอกาสได้เห็นไหมครับที่พี่อ้ำกลับมารับบทเป็นแบบแม่อะไรอย่างงี้อีกครั้งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แม่คือ

ว่าเนี่ยเป็นเล่นตั้งแต่สาวจนมาโต
จนมาเป็นคุณยาย ก็เลยถือว่าเฮ้ยมันน่าลองมาก
แรกอะไรเงี้ย คิดว่าเป็นการฉีกตัวเองมาจากกรอบเดิมๆเลยนะ เออฉีกอันนี้ฉีกหนักมากเลยอะ ฉีกหนักมากเพราะมันอะไรใจตัวเองมีลูกเงี้ยเป็นห่วงลูกอย่างเงี้ยแต่ละคน
ห่วงไม่เหมือนกันเงี้ยมันมันไม่มันไม่ใช่ตัวเองเลยอะค่ะเล่น

นี่แบบ แต่ก็รู้สึกสงสารอนันทิพย์แบบเหลือเกินเลยนะพอดูแล้ว
สงสารมาก คือเป็นเอาใจเชียช่วยช่วยตัวร้ายตลอดเวลาค่ะ อืมเออ รู้สึกไงบ้าง คนเกลียดทั้งแม่ทั้งลูกเลยทั้งอ้ำทั้งปิ่นมณีทั้งปิ่นมณีแล้วก็อนันทิพย์ อนันทิพย์และปิ่นมณีเออ ตี ก็ดีใจอะ ดีใจที่คนเกลียดนะ
แต่บางคนบางอาทิตย์ก็บอกว่าเพื่อนก็บอกว่าสับสนนะบางอาทิตย์เนี้ย
เชียร์เธอทริปเนี้ยแบบ ก็ เออก็เกลียดเธอทำไมเธอ มันเขาก็ไม่เข้าใจตัวเองว่า คือเหมือนเป็นนกหลายหัวก็เป็นนะคนนี้ก็ชอบตัวละครนี้บางทีก็เกลียดเกลียดทำไม ต้องลุ้นตาม เออ
เล่นน่าเกลียดมากเกลียดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ทีก็ชอบ แต่คือจริงๆอะส่วนลึกๆ
แล้วอะอ้ำเชียร์ตัวเอง คือแล้ว เออ

รู้สึกว่าเอ้ยวันนั้นว่าง ไปช่วยดีกว่ามันก็
บอกพี่ยุ้ยว่าเฮ้ยต้องไปหารองเท้าบูทนะซื้อ

แล้วอ้ำก็ไปถึง วันแรกอ้ำรอไปห้าชั่วโมง
ครึ่งได้เจอตัวเขาเขามาออกมาทานข้าวหลังจากที่เขาไม่

มองเห็นเขาแล้ว แต่ไม่สามารถเอาตัวเขาออกมาได้ แล้วถ้าใกล้
ถ้ำอะมันก็จะมีตัวเงินตัวทองมีงูอะไรเงี้ยเราก็ รอแล้วรออีกรอแบบห้าชั่วโมงกว่าอ๋อ
พยายามกินน้ำให้น้อยเพราะว่าต้องเข้าห้องน้ำ
อเรนนี่ทำแม่อะไรดีคะเหมือนกับแม่เหมือนหนุ่ม
ขอ ขอให้หนูเจอเออเจอค่ะนั้นเจออย่างเงี้ยก็ดีใจ ขอแล้วตอนนี้น้องหมาไปอยู่ไหนแล้วครับผม ณตอนนั้น ก็อยู่ตรงนั้นแหละค่ะตรงนั้นเจอคือจริงๆตัวนั้นน่ะได้ยินเสียงแมวร้อง
เราต้องหาช่วยแมวก่อนเพราะแมวร้องแต่เมื่อวานแล้ว
เก่งเนาะมีพี่ที่บอกว่ามีไปคนเดียวนะ เป็นผู้หญิงกับเพื่อนอ้ำแล้วก็ตัวอ้ำมันก็บอกเออ ตกลงกันว่าระระหว่าง
รอกู้ภัยอะซึ่งเป็นผู้ชายอะมีมาช่วยคนเดียวก่อนแต่คือเลิกงาน
ถ้ารอแมวอาจจะไม่รอดเพราะเขาร้อง
มาบ้างอย่างเงี้ยเนาะแล้ววันแรกมีท้อไหมพี่อ้ำเพราะว่าแบบโอกาสที่จะแบบ ไม่ท้อแต่เรานึกว่าต้องได้ตัวแน่นอนก็ก็

ที่อยู่ตามออกมาพุ่มไม้อย่างเงี้ย เรามันเห็นแล้วเราก็ต้องอยาก
จะช่วย ตอนนั้นไม่กลัวไม่ห่วงสวยไม่อะไรเลยไม่คิดถึงอะไรยังไง ก็ไม่ได้ทาครีมกันแดดไปหน้าไหม้ไปเลยอะ
ตัดเอาออก ที่ยากที่สุดเลยตั้งแต่ ที่ ช่วยมา ที่เราช่วย คืออ้ำไม่ค่อยได้ลงพื้นที่ไป

ก็มีคนที่ที่ตามหาค่ะ ที่ที่ไปตามหาคนแรกอะค่ะเขาเป็นคน
ดูแลและเพื่อประกาศหาบ้านต่อไป ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้แล้วมีเคสอย่างนี้ให้พี่อ้ำช่วยเหลืออีกไหมครับที่แบบว่าต้องแบบคือถ้าเรา
เห็นแล้วเราว่างและใกล้บ้านไม่ได้ไม่ได้ไกลบ้านมากเกินไปสงกรานต์รถไม่ติด

มีอย่างไรรู้กันอะ

ไว้สวัสดีนะทุกคนยังไม่มีอะไรักก่อน
กินข้าวอะ เออมันแบบ คือมันก็ไม่ใช่ตัวเราว่าเราก็อยากกินข้าวสบายๆคือคนเหนื่อยแล้ววันนั้นคืออารมณ์เสียมาก
กินข้าวให้มันสบายใจอย่างเงี้ย แล้วที่สำคัญเลือกรูปว่าไม่สวย
เลย โกรธตรงนี้ ตรงนี้ ตกลงแล้วคือความ ความ สัมพันธ์กับ โกรธตรงนี้ เรื่องความ สัมพันธ์ยังไงอ้ำ เออ ก็ยังยังคุยคุยกันอยู่อะค่ะไม่ จอย ระดับไหนคะ จอยและตีไม่ไม่ ไม่ค่อยได้ออกขอถาม นิดนึง ไม่ เคยเออถามเออ ไม่ก็ ก็ก็คุยคุยกันอยู่อะค่ะก็พี่ เขาก็น่ารัก
คิดว่าใช่มันก็ไม่ใช่เนาะคิดว่าเดี๋ยวต้องดูใน
เรื่อยๆค่ะดูให้ดีอะ ครั้งเนี้ย แต่แสดงพี่เขาเข้า มาจีบเราแน่นอน พี่เขาเข้ามาจีบอ้ำแน่นอน แต่คนก็ เชียร์ฮะ ต้องถามพี่เขาเลยค่ะ แล้ว ความรู้สึกพี่อ้ำล่ะคะคิดว่าเขามาจีบหรือเปล่า คนก็เชียร์ จอย
แต่เรียกว่าแต่เรียกว่าความรักตอนนี้คือกำลังไปได้สวยเรื่อย เอาเป็นว่าก็พี่เขาก็ดีค่ะคุยคุยคุยกันดีกว่าค่ะ ก็ลุ้นลุ้น ก็ลุ้นต่อไปใช่ไหม
ดีกว่าเนาะ พี่อ้ำครับขออีกเรื่องหนึ่งน้องไทเกอร์ที่เคยเล่นหนังกับเราเขาขอความช่วยเหลือความรู้สึกเรายังไงครับเพราะ ว่า อังก็ เพิ่งทราบข่าวก่อนเนี่ยๆเพิ่งเพิ่งเห็นคนแท็กมานะคะ เออ
ใจที่น้องประสบความสำเร็จเนาะแต่ก็คงมีเรื่อง
ที่น้องแบบว่าไม่สบายใจและลำบากเนี้ยเอาใจช่วยนะคะ ก็
เท่าไหร่เอาเป็นว่า แค่คิดถึงเราเป็นคน
เราขอบอกว่าโหมายังหายไม่เจอแต่เดี๋ยวรอผู้ภัย
แท็กมาก็ก็ดาคงก็ต้องเห็นแล้ววันนี้ไม่เห็นอีก
ก็ต้องเห็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เป็นไรก็คือแบบว่า ตอนนี้คงมีคนช่วยน้องเยอะอยู่แล้วเนาะอย่างทุกคนเนี่ยเห็นเราเห็นเราก็สงสารอยู่แล้วแต่เราบอกว่าเออยังไง เราก็ต้องแบบว่า
เอาคนสุดท้ายก็ได้อย่างเงี้ยตอนนี้คนอื่นช่วยไปก่อนอะไรเงี้ย
แล้วก็พี่อัมร้องแมว